ดีของแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยนะครับ

จังหวัดชุมพรเพื่อไปเดินสายนะครับ

ศรีสะเกดไปกับแฟนสาวนะครับ
น้องจ๊ะจ๋าพรนิมนต์สารแก้วครับ
เดินทางไปมอบการ์ดเชิญให้กับนายวิบูลรัตนาพรวงผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
ให้เป็นประธานในพิธีมงคลสมรสในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่ศาลาอเนกประสงค์
ที่ว่าการอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ
อนาคตหลังแต่งงานเนี่ยแหลมก็บอกว่า ก็จะกลับมาสร้างบ้านนะครับ
แล้วก็ทำสวนทุเรียนที่พ่อตามอบให้กว่าหกสิบไร่ในพื้นที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
ซึ่งเจ้าแหลมนะครับก็เปลยว่าอาจจะมีทายาททันทีเลยครับ
ก็คิดว่าจะ น่าจะมีครับผม ครับผมก็ฝากเอ่อชาวพี่น้องชาวชุมพรครับขอเป็นกำลังใจช่วยเชียร์แล้วก็เป็นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดจะป้องกันแชมป์ให้ได้นานที่สุดครับผม น่าจะมีเลยใช่ไหม